พาไปดูไก่หน่อยดีไหมคะหลายคนชื่นชอบไก่ชน
แต่คุณรู้จักไก่ตาเพชรกันไหม

ใช่ไหมดิฉันพาไปดูไก่ตาเพชรนะคะ
เป็นซุ้มไก่ชนย่านนทบุรีค่ะ
มีไก่ตาเพชรเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหเจ้าของไก่เพิ่งจะถูกรางวัลสลากินแบ่งไปเมื่อวานด้วยนะ

นี่คือนายสุรัตน์ตาดอยู่หรือว่านายตายนะคะ
เจ้าของซุ้มไก่กระต่ายทองย่านอำเภอไซน้อยค่ะ
เขาบอกว่านี่นี่คือไก่ชนเพศผู้อายุแปดเดือน
ได้มาจากจังหวัดกำแพงเพชร
มีลักษณะพิเศษสุดเลยคือตาดำโตเต็มเบ้า

หายากมากตั้งแต่เลี้ยงไก่ชนมาไม่เคยเจอเลย
คุณผู้ชมดูนี่นี่ตาทางขวาเป็นแบบนี้

ตาขาวเหลืองแล้วก็เป็นตาดำจุด
เล็กข้างในเหมือนเหมือนตาคนเรานี่แหละเนาะ
แต่ตาอีกฝั่งนึงเนี่ยให้ดู นี่ตัวเดียวกันนะ อัน นี้คือตาดำปึ๊ดทั้งตาเลยตอนแรกเขาบอกว่าตอนแรกนึกว่าเจ้าเพชรตาบอดหรือเปล่าเพราะ ตามันไม่เหมือนไก่ทั่วไปอะ คือ มันเหมือนสีเดียวกันหมดทั้งตา เนาะ อืม
แต่ปรากฏว่าไปรู้มาว่าเอ้ยจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตาเพชรไม่ใช่ตาบอดเขาก็บอกว่าโอ้โหรู้สึกรักแล้วก็ถูกชะตากับเจ้าตาเพชรมากเพราะเจ้าตาเพชรนี่เก่งมากเลยนะสู้กับไก่ตัวอื่นสบายๆเลยเขาบอกว่า รักมากกว่าอีกสามสิบเจ็ดตัวที่มีโอ้ยสามสิบเจ็ด ตัวน้อยใจแย่เลยเอาฟังคุณต่ายหน่ออ้าวสงสาร ยค่ะ
มันหนึ่งในล้านจริงๆนะพี่ ผมก็เล่นมาสามสิบเจ็ดปีแล้ว ผมไม่เคยเจอ ไม่ เคยเจอพี่ เต็มที่เป็นแค่ไม่เคยเจอเลย ไข่อย่างนี้